โอ้โหคุณค่ะสมราคาที่อยู่มาทุกยุคทุกสมัยอย่างแม่สุนารีนี่ไง
นอกจากจะเป็นลูกทุ่งสาวสายเสี่ยงโชคตัวแม่ เพื่อใครไม่รู้เจ๊แกก็สายสุขภาพนะจ๊ะ
นี่ไม่ธรรมดา ล่าสุดชวนไปวิ่งอุ๊ยออกกำลังกายจนได้หนุ่ม จะเป็นยังไงไปชมจ้า
วิ่งตามผู้ชายมันดูไร้ค่า สู้เราวิ่งแซงไปข้างหน้า แล้วย้อนกลับมาถามมันว่า
เจ๊ให้พันห้าโอเคป่ะ เจ๊ให้พันห้าโอเคป่ะ
เจาะแจ๊ริมจอ